ไปดูความน่ารักน่าชื่นชมของน้องกันหน่อย
เด็กหญิงแปดขวบนะคะเรียนอยู่ชั้นปสองเอง
น้องเนี่ยมาตีขิมเปิดหมวกหารายได้เป็นค่าเล่าเรียน
เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวไปดูกันค่ะ
ปรบมือให้หน่อยน้องน่ารักมาก
น้องกันนะคะน้องกันเด็กหญิงกัญญพัฒนจันทร์อายุแปดปี
นักเรียนชั้นปสองน้องนั่งตีขิมอยู่
น้องเนี่ยหาเงินเป็นทุนการศึกษา
และอยากจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
ซึ่งคุณนึกออกไหมลูกค้าที่เดินมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของในห้าง
เขาก็โอ้โหชื่นชมแล้วก็บริจาคเงินให้กับน้อง
คือจะบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าน้องเนี่ยน่ารักมากแล้วก็ไม่อายด้วย
เห็นไหมน้องอายุแค่แปดขวบเอง
คุณพ่อของน้องกันคุณธีรพัฒนาจันทร์นะคะ
บอกว่าปกติแล้วตัวเขากับภรรยาจะเปิดบูธขายอาหารอยู่ในห้าง
และพอช่วงวันหยุดเนี่ยค่ะหยุดโรงเรียน
ลูกสาวจะขอตามมาช่วยขายของด้วยประจำ
ซึ่งลูกสาวเนี่ยก็คือน้องกันเนี่ยนะมีความสามารถในการเล่นดนตรีไทยก็คือตีขิม
ก็เลยขอใช้พื้นที่ในห้างให้ลูกสาวได้โชว์ความสามารถของเขาหน่อย
ก็คือตีขิมเปิดหมวกแบบนี้เห็นไหมคะ
ทางห้างก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยคุณ
เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของน้องด้วย
โชว์ความสามารถได้ฝึกฝนและได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว
คือน้องเขาจะเรียนรู้เรื่องของคุณค่าของเงิน

ลูกค้าในห้างก็ให้การตอบรับดีมาก
บางคนหยุดฟังบางคนถ่ายรูป

อยากจะบอกเลยนะว่ารายได้ของน้องเนี่ย
ต่อวันเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยบาทเลยนะ
ดีมีผู้ที่มีใจบุญ

ค่าอุปกรณ์การเรียนบางส่วนเนี่ย

ก็คือให้คุณแม่คุณพ่อเก็บออก
เป็นเงินสะสมซึ่งการเล่นดนตรี

ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเรื่องการเรียนแต่อย่างใด
ไม่ได้บังคับให้เล่นนะ น่าชื่นชมมากเลยนะ

ช่วงปิดเทอมด้วยน้องหนู

จากมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของแล้วก็มาโชว์ความสามารถ

เล็กน้อยระหว่างช่วงปิดเทอม
ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างที่น้องใบตองบอก
แต่ผมว่ามันสำคัญสำหรับคนที่เป็นนักแสดงนะ
เรื่องของการโชว์ดนตรีแบบนี้

มันชิน ใช่ฝึกความกล้าแสดงออกไง มันฝึกความกล้าแสดงออก

คุณก็จะไปทำการหย่อนเงินลงไป

ไปแย่งไม้มาตีไปแย่งเด็กตี

มาในรูปแบบของมิจฉาชีพอะสิ
อย่าเจอเจอลุงเขาเอาไม้ขิมตีเลยลูก

ถ้าลุงชนะเดินผ่านให้ตีเพลงนี้ ตีอะไร

น้องกันน่ารักมากเก่งมากลูก ใช่ค่ะก็สนับสนุนเด็กกันไป